วิเคราะห์การเมืองในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
ยังคงพูดคุยกันในเรื่องของรัฐธรรมนูลร่างแรก
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องขององค์กรอิสระว่าร่างรัฐธรรมนูลร่างนี้
ให้อำนาจองค์กรอิสระมากเกินไปหรือไม่
ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นประเด็นขัดแย้งกันอยู่
ระหว่างคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนุนรวมทั้งฝ่ายการเมือง
ติดตามการวิเคราะห์ได้จากคุณสุภาพคลี่ขจาย
ค่ะ เชิญค่ะ ครับ ขอบคุณครับ คุณดาวคุณกอล์ฟครับ

เรื่องขององค์กรอิสระ ว่ามีอำนาจมากเกินไปในรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะเป็นข้อตกเถียง
แล้วจะนำไปสู่การโหวตรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญในขั้นลงประชามติ
โดยเฉพาะอำนาจ ของศาลรัฐธรรมนูลครับ
จริงสารรัฐมนูลเนี่ยมีมาตั้งแต่รัฐมนูลปี สี่สิบ

พอมาถึงร่างรัฐมนุนฉบับใหม่
เรื่องของสารรัฐมนูลไปอยู่ในมาตรา๑๑๒
อันนี้ดูเผินแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ต่างกว่าฉบับเก่าเท่าไหร่
แต่พอไปดูในรายละเอียด
เขาก็บอกว่าร่างของรัฐมนูลที่ให้อำนาจศาลรัฐมนูญฉบับนี้
มากเกินกว่าทุกฉบับที่ผ่านมา
ก็คือว่าไปมีอำนาจรับคำ
แต่ก่อนเนี่ย มีอำนาจรับคำร้องเฉพาะองค์กรต่อองค์กร
แต่ตอนนี้ไปมีอำนาจมาตัดสินเรื่องของการเมืองด้วย
ก็คือว่าปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง
อันนี้แหละครับเป็นประเด็นที่เขาบอกว่า
สารรัฐมนูลเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มากเกินไป
จริงอำนาจข้อนี้ในอำนาจของสารรัฐธรรมนูลเนี่ย
มันสืบเนื่องมาตั้งแต่ รัฐธรรมนูญฉบับของอาจารย์บวรศักดิ์
จำได้ไหมครับว่า รัฐมนูลฉบับของอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ย
ให้มีคณะบุคคลคณะหนึ่ง เข้ามาตัดสินปัญหาบ้านเมืองในยามวิกฤต
ที่เรียกกันว่าคอคปคคปคือคณะกรรมการยุทธศาสตร์
เฉพาะยุทธศาสตร์การปฏิรูปและการปรองดองแห่งชาติ
จะมีคนสำคัญสำคัญมาอยู่ในคณะนี้มีนายกรัฐมนตรี
มีคนมาจากศาลมีคนมาจากวงการตุลาการ
มีมาจากแม่ทัพนายกองคณะหนึ่ง
เวลาบ้านเมืองเกิดวิกฤตขึ้นมาเอาชนะคะคานกันตัดสินกันไม่ได้
ให้บุคคลคณะนี้ตัดสินว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะทำอะไร
ตัดสินโดยคณะนี้ แต่พอคณะนี้ถูกตีตกไป
พร้อมกับรัฐมนูลของอาจารย์บวรศักดิ์
เรื่องการตัดสินความขัดแย้งทางการเมือง
ก็มาอยู่ในอำนาจของสารรัฐธรรมนูล
ตรงนี้แหละครับที่เขาบอกว่ามีอำนาจเกินไปไหม
ถามว่าสารรัฐมนูลมาจากไหนก็ไม่ต่างกว่า
ที่มาก็ไม่ต่างกว่าฉบับปี สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หรอกครับ
คือเช่นว่ามาจากผู้พิพากษาในศาลดีกาสามคน
มาจากตุลาการสารปกครองสูงสุดสองคน
มาจากผู้ทรงคุณวุฒิสาขานิติบัญญัติหนึ่งคน
ผู้ทรงคุณวุฒิสาขารัฐศาสตร์หนึ่งคน
และอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่สองคนรวมเป็นเก้าคน
ที่มานี่ไม่ต่างกันเลยแต่อำนาจหน้าที่เหนือกว่า
อันนี้ก็เป็นไปตามปรัชญาที่อาจารย์มีชัยบอกว่า
ต้องเอามาแก้ไขปัญหาเวลานักการเมืองเข้ามาทุจริตคอลลับชั่น
แต่ก่อนเนี่ยพอนักการเมืองได้อำนาจเด็ดขาดมา
ปรากฏว่าถึงจะมีองค์กรอิสระต่างนานา
มีสารรัฐมนูลมีปปช มี มีอะไรล่ะมีสตง มีคณะกรรมการเลือกตั้ง
มีอะไรต่ออะไรเยอะแยะแต่เอาเข้าจริงแล้วเอาไม่อยู่

อำนาจของสารรัฐมนูลที่เพิ่มความเข้มเข้าไปนี่แหละ
น่าจะเอาอยู่ ก็เลยเพิ่มอำนาจ ของศาลรัฐธรรมนูญมากขึ้น
เป็นไปตามหลักการที่อาจารย์มีชัยบอกว่า
นี่เป็นรัฐมนูลฉบับปราบโกงนะ
ฉะนั้นเมื่อจะปราบโกงก็ต้องติดดาบให้องค์กรที่จะมาตัดสิน

แล้วแต่ก่อนเนี่ยเวลาใครจะร้องสารรัฐมนูลต้องร้องในนามองค์กร
คนทั่วไปถ้าจะร้องก็ร้องได้แต่ว่าต้องผ่านเครื่องกรองเสียชั้นหนึ่งก่อน
คือไปผ่านอายการสูงสุด
ให้อายการพิสูจน์ซะก่อนดูซะก่อนว่าเอ๊ะเรื่องนี้ควรจะไปถึงศาลรัฐธรรมนูญไหม
ถ้าอายการบอกว่าไม่ควรจะถึงสารรัฐมนูลก็ไปไม่ถึง
แต่ว่าในรัฐมนูลฉบับใหม่ ฉบับนี้แหละครับ
บอกว่าใครใครก็ร้องสารรัฐมนูลได้
เปิดช่องทางให้คนเข้าถึงสารรัฐมนูลได้มากขึ้น
อันนี้เขาก็บอกว่าต่อไปนี่จะมีการร้องกันอุตลุด

แต่ว่าคนที่เห็นต่างเห็นแย้งฝ่ายการเมือง

ระบอบประชาธิปไตยคนที่ยึดโยงกับประชาชน
คนที่จะมาจากการเลือกตั้งนั้นเนี่ย
มาถูกตรวจสอบโดยคนที่ลอยมาจากไหนก็ไม่รู้
ไม่ได้มีพื้นฐานยึดโยงกับประชาชน
แล้วมาตรวจสอบคนที่มาจากอำนาจของประชาชน

เรื่องที่สองเขาบอกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
สังคมก็ได้เห็นกันอยู่ว่าความเที่ยงธรรมขององค์กรอิสระ
บางทีก็น่าตั้งข้อสงสัย ว่ามีความเที่ยงธรรมจริงไหม
มีความยุติธรรมจริงไหม
จึงมีคำพูดบอกว่า ฝ่ายนี้ทำอะไรก็ผิด
ฝ่ายโน้นทำอะไรก็ไม่ผิด
คำพูดนี้ได้ยินมาเป็นระยะระยะ
ก็แปลว่า เขาแคลงใจเรื่องความเที่ยงธรรมขององค์กรอิสระ
เขาแคลงใจว่าองค์กรอิสระอาจจะเป็นเครื่องมือ
ในการที่จะมาบริหารจัดการกับการเมือง
ฉะนั้นดูเรื่องหลักการ
มาดูความรู้สึกเรื่องความเที่ยงธรรมไม่เที่ยงธรรม
ฝ่ายการเมืองเขาก็ออกโรงต้านเรื่องนี้เยอะ
วันนี้ในคณะในสปทก็มีการอภิปรายกันเรื่องนี้เหมือนกัน
อาจารย์เทียนฉายกีรนันไปขึ้นเวทีอภิปราย
เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาก็พูดในธรรมนองนี้
ว่าเป็นห่วงองค์กรอิสระอย่างสารรัฐธรรมนูลที่มีอำนาจ
เหนือเกินไปกว่ารัฐมนูลสองฉบับที่ผ่านมา
แต่ว่าอีกสองวันต่อมาอาจารย์เทียนฉายบอกว่าไม่ได้พูด

แต่นักข่าวก็ยืนยัน บอกว่าท่านไปอภิปราย
วันนั้นมีคุณอุทัยพิมพ์ใจชนด้วย
มีอาจารย์เทียนฉายด้วยท่านพูดในธรรมนองนี้
แต่เอาเถอะจะพูดหรือไม่พูดก็ตามแต่
แต่ความรู้สึกว่า องค์กรอิสระที่เรียกกันว่าสารรัฐธรรมนูญ มีอำนาจเกินไปนั้น
อยู่ในความรู้สึกของนักการเมือง

ก็ต้องส่งเสียงทักทวงว่าถ้าไม่แก้เรื่องนี้
นี่ก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่จะทำให้ รัฐธรรมนูญ ไม่ผ่านการลงประชามติ
รวมกับเหตุผลอื่นหลายเหตุผล
รวมกับองค์กรหนึ่งหลายเหตุผล

ไม่เฉพาะศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นที่จะเพิ่มความเข้มในการตรวจสอบพรรคการเมือง
คราวนี้อำนาจในการตรวจสอบคนที่จะมาจากการเลือกตั้งป้องกันไว้ชั้นหนึ่งก่อน
ก็คือกรกต คอยดูเถอะครับ
กฎหมายลูกกรกตคราวนี้จะเข้มขึ้น
ใครทุจริตคอลลับชั่นซื้อเสียงเข้ามาตัดสิทธิ์
แล้วถ้าถึงขั้นสารลงโทษเล่นการเมืองไม่ได้ตลอดชีวิต
กลับเข้ามาแล้วในปปช อำนาจปปชก็จะต้องเข้มขึ้น
เพราะว่าไม่งั้นแล้วเอานักการเมืองที่ทุจริตคอลลับชั่นไม่อยู่
สตงก็จะมีอำนาจเข้มขึ้น
ผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะมีอำนาจมากขึ้น
และสุดท้ายขึ้นมา สารรัฐมนูลนี่แหละครับ
จะเป็นตัวตัดสินชี้ขาด ว่า นักการเมืองพรรคการเมือง
ที่จะมาบริหารประเทศจะอยู่หรือไปจะอยู่ที่ศาลรัฐมนูล
คนที่เห็นด้วยกับประธานกรรมธิการและกรรมธิการ
ก็จะบอกว่าดีเพราะว่านักการเมืองที่มาใช้
อำนาจในทางที่ผิด ก่อให้เกิดความเสียหาย
ประเทศชาติมีการทุจริต ที่ผ่านมาเอากันไม่อยู่
เอานะลองดูกันสักตั้ง ว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูลมีอำนาจอย่างนี้
จะเป็นยังไงนี่คนที่เห็นด้วยกับกรรมการร่าง
แต่คนที่ไม่เห็นด้วยกับพักการเมือง
เขาก็คิดอย่างที่บอกก็คือว่ามีอำนาจมาดำเนินการ
กับฝ่ายที่มาเลือกตั้งมากเกินไป
สองเขาแคลงใจในความยุติธรรมเที่ยงตรง
เพราะที่ผ่านมาเขาบอกว่าพิสูจน์ให้เห็นกันแล้วว่า
บางทีก็มีปัญหาฉะนั้น ประชาชน อย่างเราเราคิดยังไง
เก็บข้อมูลนี้ไว้ ถึงวันลงประชามติเมื่อไหร่
ท่านจะการับหรือไม่รับรัฐมนูลเป็นสิทธิของท่านครับ